มีคดีการเสียชีวิตที่ ญาติยาดของหนุ่มอังกฤษคนหนึ่งที่มาเสียชีวิตในไทยเนี่ย
เขาบอกว่าเขาต้องฟ้องศาลแต่คงฟ้องที่ทางฝั่งอังกฤษ
เพื่อหาความชัดเจนว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ชายหนุ่มชาวอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปีครับท่านผู้ชมครับ
เขาตกลงมาจากตึกที่เป็นหอพักย่านอินธรรมระนะฮะอาคารนี้สูงสิบกว่าชั้น
ความจริงกระโดดลงมาตั้งแต่เมื่อคืนแต่มาเจอศพกันช่วงสาย
คนที่อยู่ด้วยเป็นคนสุดท้ายเลยนะกับผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนผู้หญิงชาวไทยสองคน
เขาบอกว่าเขาอยู่ที่หอพักชั้นสิบเขามานั่งทำหน้ากากอนามัยเอาไว้ไปขายกัน
แต่เขาบอกเขาไม่ได้มีเรื่องชู้สาวอะไรนะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักกัน
ชายหนุ่มชาวต่างชาติวัยยี่สิบห้าปีคนนี้ก็เหมือนกับเป็นเพื่อนกันเขามาช่วยทำด้วย
คู่นี้คือเพื่อนคนไทยสองคน เธอก็นั่งทำกันอยู่ อยู่ดีๆผู้ชายคนนี้ก็เดินออกไป
ก็ไม่รู้ไปไหนมารู้อีกทีอ้าวกระโดดลงไปแล้ว แต่ญาติฝั่งอังกฤษเขาบอกว่า
มันมีอะไรน่าสงสัยหรือเปล่าเขาไม่เชื่อว่าจะฆ่าตัวตายนะครับค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับก็มาพบศพกันช่วง สายสายวันนี้นะฮะ
แต่มันต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับท้องที่ของสอนอสุทธิศาล
อยู่ในซอยอินธรรมระยี่สิบสองเขตดินแดง
ก็สูงสิบกว่าชั้นถ้ารวมดาดฟ้าด้วยก็ประมาณสัก

เจ้าหน้าที่พบว่าผู้เสียชีวิตเป็นชาวต่างชาติ

เป็นชายชาวอังกฤษอายุยี่สิบห้าปี
จากการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ
มีรอยเท้าที่คาดว่าจะเป็นของผู้ตาย
อยู่ที่พื้นแล้วก็ขอบหน้าต่าง

ตรงช่วงบริเวณทางขึ้นลงบันไดด้านข้าง

ผู้ที่ให้ข้อมูลกับตำรวจ
เป็นเพื่อนของผู้ตายเป็นผู้หญิงชาวไทย
สองคนเขาให้ข้อมูลแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
สองคนนี้นะฮะที่ให้ข้อมูลกับตำรวจ
บอกว่าผู้ตายเนี่ยเมื่อคืนนี้
นอนอยู่ที่ห้องพัก
ของแมนชั่นแห่งนี้

นอนอยู่ในห้องแต่ว่าผู้หญิงสองคนนี้

เขาช่วยกันนั่งทำหน้ากากอนามัยกันอยู่
เพื่อจะเอาไปขายป้องกันพวก
โควิดสิบเก้าเนี่ยเขาทำอยู่ที่
ตรงส่วนที่เป็นห้องรับแขกค่ะอ่าส่วนนุ่มอังกฤษเนี่ย

ตอนที่เขากำลังช่วยกันทำหน้ากากอนามัยอยู่
อยู่ริชาร์จ
ก็ลุกขึ้นมาจากห้องนอนแล้วก็เดินไปอาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จก็แต่งตัวแล้วก็หันมาพูด
กับเพื่อนผู้หญิงไทยสองคนว่า
จะกลับบ้าน พูดสองรอบ

หญิงไทยสองคนนี้เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ห้ามอะไร
เขาก็ปล่อยอาจจะกลับก็กลับก็เดินเขาก็เดินออกจากห้องไป
แล้ว นายริชาร์จก็เดินออกจากห้องไปนะ

เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งก็พูดขึ้นไปว่า

แล้วมีกระเป๋าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กด้วย
แต่ว่าริชาร์จไม่หันกลับมาหยิบ
ไม่พูดอะไรเดินออกไปเลย

ค่ะ มาทำอะไรที่เนี่ยครับ เขามาช่วยทำหมวกเขากำลังเขากำลังขายหมวกกันแล้วคือ
เขาอยากจะลงทุนด้วยก็เลยมาช่วยเฉยแต่ว่ามัน

มีอะไรกันไม่ได้ทะเลาะอะไรกันคือยังคุยเฮฮากันปก
ติเขาแค่บอกเขาอยากกลับบ้านเขาอยากกลับบ้านแค่นั้นแล้ว ไม่มีเพราะว่าอันเนี้ยเขาเขาเพิ่งกลับ มีปากเสียงมีอะไรกันไหมครับ
จะไปเอาของมาแล้วเขานอนพักแล้วเขาบอกว่าเขาอยากกลับบ้านเขาอยาก
เขาเขาหล่นมาจากชั้นไหนไม่ทราบค่ะไม่ทราบเลยตอน
นี่ก็ต้องรอการตรวจสอบอยู่ใช่ไหมครับก็คือว่าเท่ากับ
ว่าผู้เสียชีวิตนี่เป็นเพื่อนเราเนอะ แล้วเราพักอยู่ ใช่ค่ะยังไม่รู้ข้อมูล
ห้องอะไรครับ อ๋อ อยู่ชั้นอะไรเอ่ย อ่ายุ้ยยุ้ยก็มาช่วยทำเหมือนกัน
ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้ข้อมูลจากคนในหอพักแห่งนี้บอกว่า
เมื่อคืนนี้เขาเห็นหนุ่มอังกฤษคนนี้
เดินออกมาขอความช่วยเหลือกับคนที่อยู่แถวหน้าลิฟท์ที่ชั้นสิบ

แล้วก็พูดเหมือนกับลักษณะขอความช่วยเหลือ
แต่คาดว่าคนที่คุยด้วยเขาอาจจะฟังภาษาอังกฤษไม่เข้าใจ
เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะสื่อสารอะไรยังไงกัน

แล้วก็ ไปกระโดดลงมาจากบันไดหนีไฟนะครับ
ซึ่งตรงชั้นเนี่ยอยู่ประมาณชั้นแถวนี้ฮะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม

ความชัดเจนจากทางตำรวจอีกทีนึงนะ
เอาเป็นว่าเขากระโดดลงมา จากตึกทางฝั่งของบันไดหนีไฟ
แล้วร่างตกลงไปกระแทกกับกระถางต้นไม้
ซึ่งเป็นจุดทิ้งขยะของหอพัก
แล้วเขาก็บอกว่า ไอ้ไอ้คนนั้นคุยกันไม่รู้เรื่องไง
เขาก็เดินเข้าห้องแล้วฝรั่งคนนี้เอาขาไปขัดประตูไว้ไม่ให้เข้า
แล้วเขาก็ผลักออกแล้วก็เข้ารีบเข้าห้องเลย
เห็นสีหน้าแบบฝรั่งแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยก่อนเกิดเหตุนะ
สรุปแล้วคือไม่เห็นว่าทะเลาะกันนะเพราะว่าเขาออกมาจากห้องแล้ว
ออกจากห้องแล้วคือห้องเขาอยู่ชั้นสิบมั้ง
มาได้สองวันเมื่อวานนี้ผมก็ไปซื้อ สายไฟ
แล้วก็อุปกรณ์พวกไฟฟ้าให้เขาอยู่
แม่ค้าขายอาหารตามสั่งที่อยู่ใต้หอพักนะครับ
เป็นร้านที่อยู่ตรงจุดที่ชายชาวต่างชาติคนนี้ตกลงมาเสียชีวิต
บอกว่าเมื่อคืนนี้ประมาณสองทุ่มครึ่ง
ตอนนั้นกำลังทำอาหารให้กับลูกค้าอยู่ แล้วได้ยินเสียงดังตุ๊บที่แถวแถวจุดทิ้งขยะของหอพัก
ทีแรกคิดว่าต้องเป็นแบบพวกคนมักง่ายอะคือไม่ ลงมาทิ้งแบบโยน ถุงขยะลงมาทิ้งเลยนะฮะ ตรงจุดนี้ครับ เขาก็หันไปมองนะแม่ค้าเนี่ย หันไปมองก็เห็นแสงไฟสีขาวๆ อ่าแต่ว่าไม่เห็นร่างคนไง ทีนี้มันสองทุ่มกว่าแล้ว ก็ไม่ได้เดินมาดูด้วย อืม ค่ะ ค่ะ อ่า ก็ไม่รู้ว่าอะไรอะเนาะ อืม
จนทางรอปภหอพักเดินไปดูแสงขาวแสงนั้นนะฮะ
ก็พบว่ามันเป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องนึง เมื่อคืนนะแต่ก็ยังไม่ได้สนใจอะไร ค่ะ
กระทั่งเช้าวันนี้ครับเก้าโมงครึ่งแม่บ้านของหอพักเอาขยะไปทิ้ง
แล้วถึงเห็นว่ามีผู้ชายชาวต่างชาตินอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่
ยินแต่เสียงตุ๊บเฉยๆไม่มีไม่มีไม่มีใครร้องไม่มีอะไร มันเงียบปกติ
ก็ไปจ้องมองก็ตกใจเหมือนกันคิดว่าเหมือนลูกลูกตาแมวหรือลูกตาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นไฟฉายไฟของไอ้ โทรศัพท์เขาอะโทรศัพท์ของ

ไม่คิดว่าเป็นคนตกมาคิดว่าเขา
ตอนเช้าเอาขยะไปทิ้งเดินไปตรงนู้น
เห็นกระถางมันแตกผิดสังเกตไงก็เลยหันไปมองดู
ก็เลยเห็นเป็นศพคนนอนคว่ำหน้าแล้ว
แต่เขายังไม่ได้เอากระเป๋าออกจากห้องผู้หญิงเนี่ย เขาก็หายไปเลย เนี่ยเขาก็หายไปเลยแต่เขาก็

เป็นอาคารที่สูงสิบกว่าชั้น ค่ะนี่นะคะก็คนเขาก็ลือกันเหมือนกัน
บอกว่าหอพักนี้จริงแล้วเนี่ยหลังผู้ตายเดินออกมาจากห้องพักที่ชั้นสิบอะนะ
แล้วก็เห็นผู้ตายเดินมากดลิฟต์เหมือนกับเป็นเรื่องที่ลี้ลับชวนขนหัวลุกนิดนึงนะ
พอจังหวะที่ลิฟต์เปิดเหมือนกับผู้ตายตกใจว่าเห็นอะไรบางอย่างในลิฟต์
แล้วผู้ตายก็วิ่งหนี แล้วเลือกวิ่งขึ้นไปบนชั้นสิบเอ็ด
แล้วกดลิฟต์ใหม่อีกรอบคือกดรอบนึงที่ชั้นสิบอะ
เขาพักอยู่ชั้นสิบแล้วก็ไม่รู้ตกใจอะไรขึ้นไปชั้นสิบเอ็ดไปกดลิฟต์อีกรอบนึง
รอบเนี้ยลิฟต์เปิดแล้วผู้ตายก็ทำหน้าตกใจอีกรอบครับ
แต่รอบเนี้ยผู้ตายวิ่งไปที่บันไดหนีไฟเปิดหน้าต่างตรงบันไดหนีไฟแล้วกระโดดลงมาค่ะ
อ่า ก็เลยไม่รู้ว่าเห็นอะไรในลิฟต์
ก็มีคนที่เขาเจอแต่เขาบอกว่าเขาก็สื่อสารไม่เข้าใจ อ่า
ต้องให้ตำรวจไปขยายผลเพิ่มค่ะแต่ถ้าเอาเรื่องของอ่า
สิ่งที่เป็นสิ่งลี้ลับอาถรรพ์เป็นเรื่องราวแปลกนะครับ
ท่านผู้ชมครับผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่บอกว่า
หอพักแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะ สามสิบกว่าปีแล้ว
แล้วตั้งแต่สร้างเนี่ยมันมีเรื่องราวแปลกมาตลอดนะครับ
เอาตั้งแต่ตอกเสาเข็มเลยนะตั้งแต่ตอกเสาเข็มเลยนะครับ
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งตกตึกลงมาเสียชีวิตขณะกำลังก่อสร้าง อืม
อันนี้ศพแรก หลังจากนั้นครับพอสร้างเสร็จมีคนเข้าอยู่
มีคนกระโดดตึกฆ่าตัวตายเป็นผู้หญิง อันนี้ศพที่สองนะฮะ
จากนั้นมีคนในหอพัก นอนกันอยู่ในห้อง
เสียชีวิตสองศพพร้อมกันทั้งคู่เป็นผู้หญิงทั้งคู่
แล้วก็มีชาวต่างชาติที่เป็นผู้ชายกระโดดตึกลงมาเป็นรายล่าสุดอีกหนึ่งศพนะฮะ
รวมแล้วทั้งหมดห้าศพ
ปีตั้งแต่ปีสองห้าสองเจ็ด ค่ะ ห้าศพแล้วนะครับ
ผู้หญิงไทยสองคนที่เป็นคนที่อยู่กับผู้ตายเมื่อคืนนี้นะครับ
ล่าสุดวันนี้พนักงานสอบสวนสนสุธิศาล
เธอก็ไปนะฮะไปพบพนักงานสอบสวน

ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของชายชาวต่างชาติคนนี้
หลังจากให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนสุธิฐานนะครับเธอบอกว่า
ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมขอให้กับตำรวจเท่านั้นนะฮะ
เนื่องจากตอนนี้ก็ยังกังวลใจอยู่ว่าถ้าให้ข่าวอะไรไป
โดยเฉพาะถ้าเป็นลักษณะแบบการสัมภาษณ์ ค่ะ แล้วมีเสียงมีบันทึก
ถ้อยคำข้อความออกมาเนี่ย ทางฝั่งของพ่อแม่ของผู้ตายที่เป็นชาวอังกฤษ
จะเอาไปเป็นหลักฐานในการฟ้องร้องได้ อ๋อเพราะเขาจะเอาเรื่อง
จะฟ้องจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้ทางเพื่อน
แล้วก็ครอบครัวของผู้ตายที่ทางฝั่งอังกฤษเนี่ย เขา มองว่าเธอสองคน
มีส่วนผัวพันหรือเป็นต้นเหตุทำให้นายโจชัวริชาร์จต้องเสียชีวิต
เธอบอกว่าโจชัวริชาร์จหนุ่มอังกฤษวัยยี่สิบห้าปีเป็นเพื่อน
ที่มาร่วมลงทุนทำหมวกหน้ากากอนามัยโควิดสิบเก้าเขาทำเป็นลักษณะหมวก
อืมอ่าที่เราจะเห็นมีพลาสติกใสใสอย่างเงี้ยใช่ไหมเดี๋ยวนี้กำลังฮิตกันอยู่เนี่ย
ใช่เนี่ยเธอบอกว่าหนุ่มต่างชาติคนนี้มาร่วมลงทุนนะครับ
รู้จักกันได้หกเดือนไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องเชิงชู้สาวอะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าหญิงไทยสองคนนี้เขาก็มีแฟนมีครอบครัวกันอยู่แล้ว
ก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้พูดไม่ได้ทำอะไรให้ผู้ตายไม่พอใจ
เพราะว่าอยู่ผู้ตายก็ลุกขึ้นจากที่นอนแล้วก็ออกไปเองบอกว่าจะกลับบ้าน
ก็เห็นผู้ตายก่อนจะไปก็กดแอปพลิเคชันเรียกแท็กซี่อยู่
แล้วก็เปิดประตูห้องออกไปตอนนั้นยังเข้าใจว่าเออสงสัย
อาจจะกลับไปที่พักของตัวเองเพื่อไปเอายาพ่นที่เป็นโรคหอบหืดอยู่มั้ง
แล้วเดี๋ยวคงกลับมาใหม่ เพราะว่าผู้ตายทิ้งกระเป๋าเสื้อผ้าไว้
ไม่ได้ถือไปด้วยยืนยันว่าเธอทั้งสองคนเขาเป็นพี่น้องกันนะฮะ
ผู้หญิงสองคนนี้ ยืนยันว่าไม่ได้ปกปิดข้อมูลอะไรทั้งสิ้น
แล้วสิ่งที่ ผู้สื่อข่าวรู้ ก็เท่ากับที่เธอรู้นั่นแหละ
ก็เป็นอย่างนี้เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะครับ
ส่วนเรื่องคดีความนะครับตำรวจสอนอสุทธิศาลบอกว่า
เดี๋ยวก็ต้องสืบสวนขยายผลเพื่อหาสาเหตุจูงใจที่แท้จริงในการกระโดดตึก
ของหนุ่มอังกฤษคนนี้ต่อไปนะแต่เบื้องต้นคาดว่า
คงมีความเครียดเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่นแหละ ก็เลยคิดสั้นกระโดดลงมาฆ่าตัวตาย